คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องของคนที่ไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวหัวร้อน

เพราะว่ามีแม่ของเด็กหญิงวัยสิบหกปีเนี่ย
ก็มาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟัง
บอกว่าลูกสาววัยสิบหกปีของเธอเนี่ยนะ
ผัวพันและมีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวหัวร้อน
ในฐานะแฟนลูกชาย
ในฐานะแฟนลูกชายครอบครัวหัวร้อน
แล้วก็เกิดเป็นเหตุการณ์คลิปนี้ขึ้น
คือคลิปที่ผู้เป็นแม่ของสาววัยสิบหกเนี่ย
เดินทางไปที่บ้านของครอบครัวหัวร้อน
เพื่อไปทวงลูกสาวคืน
เพราะลูกสาวโทรมาบอกแม่ว่า
แม่หนูอยู่กับครอบครัวนี้ไม่ไหวแล้ว
หนูมาอยู่ในฐานะเป็นแฟนของลูกเขาใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าพ่อของเขาเนี่ย
กลับจะขอมามีเพศสัมพันธ์กับหนู
และครอบครัวด่าทอหนูตลอดเวลา
ดังนั้นแม่มารับหนูหน่อย

ก็เลยเดินทางไปรับลูกสาวที่บ้านของครอบครัวหัวร้อน
จนเกิดเป็นคลิปนี้กันนะครับ
เพราะว่าได้ยินเสียงของคนในครอบครัวหัวร้อน
เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบ้านเนี่ยนะครับ

ว่าแม่ของเด็กหญิงวัยสิบหกเนี่ย
เข้ามาพูดคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
โดยแม่เด็กสาววัยสิบหกยอมเปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่า
คือตอนนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ลูกสาวเธอไปคบกับลูกชายบ้านนี้
ลูกสาวเธออายุสิบหกปีลูกชายบ้านนั้นอายุสิบแปดปีใช่ไหม

ก็แม่ก็ทำใจแล้วล่ะสงสัยเป็นไปตามภาษาวัยรุ่น
ลูกสาววัยสิบหกเนี่ยก็ไปอยู่บ้านของเด็กวัยสิบแปดเนี่ย
ลูกชายของครอบครัวหัวร้อนแม่ก็ทำใจเหมือนกัน
ตามภาษาวัยรุ่นแต่ถ้าไปอยู่ตรงนั้นแล้ว

หรือว่าลูกสาวเธอต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ
แต่ปรากฏว่าลูกสาวไปอยู่ที่นั่นแล้วทุกข์ใจไง
โทรกลับมาบอกแม่ว่าหนูทุกข์ใจหนูอยู่ไม่ได้แล้ว
แม่ก็เลยเป็นห่วงเรื่องที่ทุกข์ใจ
เพราะว่าลูกสาวบอกว่าพ่อของแฟนเนี่ย

นะครับแม่เลยเป็นห่วงต้องไปตามที่บ้านเนี่ยนะครับฟังเสียงแม่ของเด็กที่ให้สัมภาษณ์เราทางโทรศัพท์หน่อยฮะ อยากจะพูดอะไรกับลูกบ้างแล้วก็อยากจะฝากถึงครอบครัวนั้นอะไรบ้างคะแม่
ก็อยากจะให้น้องน่ะกลับมากลับมาอยู่ในครอบครัวของเราดีกว่า
ก็คือน้องมีแฟนมีอะไรก็แม่ไม่เคยขัดขวางอยู่แล้ว
ถ้าใช่นี่ก็อยากให้น้องกลับมาเรียนหนังสือ
ถ้าไม่เรียนก็หยุดก่อนก็อยู่ในครอบครัวของเรา
ที่แบบมีแต่คนรักมีแต่อะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ครอบครัวก้าวร้าวอย่างนั้น
ค่ะ และไอ้ครอบครัวนั้นที่เขาเคยเบ่งๆแม่ก็ให้เขารับกรรมของเขาไป อะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของเด็กสาววัยสิบหกแล้วนะครับ
เราก็เห็นคลิปแล้วเราก็อยากไปดูซิ
ที่เกิดเหตุที่อยู่ในคลิปคือที่ไหนกันแน่นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้เบาะแสและได้ข้อมูลมา
จึงไปตรวจสอบที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง

เพราะว่าบ้านถูกปิดเงียบบริเวณหน้าบ้าน

ก่อสร้าง และคาดว่าครอบครัวหัวร้อนมาขออาศัยบ้านของนายจ้าง
และพวกเขาก็ได้ออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
จนตอนนี้ยังไม่กลับมานะครับขณะที่ชาวบ้านใกล้เคียงคนหนึ่งบอกว่า
ในวันเกิดเหตุได้ยินเสียงเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกัน
เพราะเสียงดังลั่นหมู่บ้านเลยนะครับเอาฟังเสียงของชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงเหตุการณ์กันครับ

เพราะว่าในคลิปมันมีแต่เสียงแต่จำเสียงครับคล้ายครับคลาได้
ว่าเป็นเสียงของนางสาวฮาไทยรัฐหรือว่าเป็นเสียงของนายพยอมผู้เป็นสามีนางสาวฮาไทยรัฐ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามกันไหมคุณ ไปสอบถามเลยค่ะไปสอบถามนายพยอมแสงวันดีผู้เป็นพ่อ อืมใช่
ก็พูดถึงกรณีนี้นะบอกว่าที่แม่ของน้องวัยสิบหกมาร้องกับไทยรัฐทีวีเนี่ย
ว่าลูกชายผมเนี่ยไปพรากลูกสาวเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาปีกว่าแล้ว
แสดงว่าจริงใช่ไหมเป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่แต่เขาค่อยไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังไงบอกว่าน้องวัยสิบหกปีเนี่ย
ก็เหมือนกับมาใช้ชีวิตก็เหมือนกับเป็นลูกสะพ้ายนั่นแหละมาอยู่กินกับลูกชาย
แล้วครอบครัวลูกสะพ้ายเนี่ยเคยไปแจ้งความเอาไว้ที่ทางสพเมืองสุรินทร์
เรื่องของการพรากผู้เยาว์ อ๋อแสดงว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นปีกว่าแล้ว
อันนี้คือที่พ่อบอกนะแล้วพ่อบอกว่าผมเนี่ยไปเจรจากับครอบครัวฝ่ายหญิงแล้ว
ตอนนั้นตกลงกันเรียกสินสอดหนึ่งแสนบาท จากวันนั้นจนถึงวันนี้
ผมก็ยังหาเงินอยู่ขอเวลาอีกสักระยะหนึ่ง
แล้วก่อนหน้านี้ลูกชายผมเนี่ยก็เคยไปอยู่กินที่บ้านของผู้หญิงบ่อย
คือไปมาหาสู่กันบ่อยแหละคือรู้จักกันสองครอบครัวนี้รู้จักกัน
คือนายพยอมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเหตุผลอะไร
แม่ของน้องวัยสิบหกถึงเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
หรือว่าแม่ของน้องวัยสิบหกเห็นว่าครอบครัวผมเนี่ยกำลังมีเรื่องมีราว
กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลเรื่องของการทำร้ายตำรวจหรือเปล่า
ปล่อยคลิปนี้มาเหมือนกับซ้ำเติมครอบครัวผม
ทีนี้ทีมข่าวก็ถามอีกประเด็นอีกประเด็นนึง
ที่ทางแม่ของเด็กหญิงวัยสิบหกเนี่ยบอกบอกว่าลูกสาวถูกพ่อแฟน
คือนายพยอมเนี่ย เออมีการจะมาขอมีความสัมพันธ์ด้วย
หรือว่ามาล่วงเกินด้วยซึ่งนายพยอมก็บอกนะ
บอกว่าผมเนี่ยมองเขาเป็นลูกสะพ้ายรู้สึกเอ็นดู
ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเกินเลยกับลูกสะพ้าย
อย่างน้อยก็เคยเอ็นดูถึงขั้นรูปหัวแบบนี้มี
แตะเนื้อต้องตัวแค่นั้นแหละคือแค่รูปหัวเนี่ย
ไม่เคยคิดที่จะก้าวล่วงหรือว่าจะไปขอมีเพศสัมพันธ์
ฟังเสียงของนายพยอมแล้วกันนะ
ลูกสะใภ้มันก็ต้องส่งของส่งของก็ต้องถูกบ้างแล้ว ลูบหัวมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นธรรมดาครับ ครับประมาณประมาณนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเพราะมันเป็นแฟนลูกสาว ไม่ใช่เด็กที่คนอื่นที่มา ขอเมตตาปราณี
แต่จริงเราไปคุยกันแล้วคุยกันที่บ้านแล้ว
คือลูกชายผมไปนอนอยู่ที่บ้านเขาไป
เขาก็จะทำกับข้าวให้กินอยู่อะไรอยู่
แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงแจ้งความ อืม
จริงแล้วก็ไปตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเขาขอสินสอดมาแสนหนึ่งไง

ส่วนทางด้านของนางสาวฮาไทยรัฐสมทวินแม่ของครอบครัวหัวร้อน
ก็ยืนยันว่ายังเชื่อมั่นในตัวสามี
เพราะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาสามีไม่มีนิสัยตามที่ถูกกล่าวอ้างนะครับ
ส่วนลูกชายและลูกสะพ้ายทั้งสองยังรักกันดีอยู่เลย
โดยอยากให้ลูกชายบวชก่อนนะฮะ
คือมั่นใจในตัวแฟนว่าไม่ได้ทำอะค่ะ
หรือก็ ถามจากปากเด็กเขาก็ได้ค่ะว่าความจริงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ อาการร้อนรุ่มแล้วของเรา มีอะไรนะวันนี้มา ไม่มีแล้วค่ะ
แต่ทีนี้บุคคลสำคัญที่ต้องเอ่ยถึงก็คือเด็กสาววัย สิบหก ปีนี่แหละฮะ
เด็กสาววัยสิบหกปียืนยันว่าพ่อของแฟนนุ่มซึ่งหมายถึงนายพยอมเนี่ยนะ
ไม่เคยมายุ่งเกี่ยวขอมีเพศสัมพันธ์มีความลึกซึ้งกับเธอ
แล้วทำไมคุณแม่ของน้องถึงบอกแบบนี้คะ
ส่วนข้อมูลและคลิปที่ลงในโซเชียลมีเดียก็ไม่เป็นความจริง
แม้ว่าทางฝ่ายแฟนนุ่มจะไม่มีเงินสินสอดมาให้
แต่ตัวเธอเองก็ยังจะขออยู่กับแฟนนุ่มคนนี้ต่อไป
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้น่าจะเป็นการสื่อสารผิดพลาดครับ
ด้านของนายอิทธิพลสมทวินลูกชายครอบครัวหัวร้อน
ซึ่งเป็นแฟนกับหญิงวัยสิบหกบอกว่าเรื่องนี้ครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
เคยพูดคุยกันแล้วเคยไปมาหาสู่กับครอบครัวกันแล้ว
ซึ่งเห็นว่าครอบครัวฝ่ายชายมีเรื่องมาโดยตลอด
คงไม่อยากให้ลูกสาวมาอยู่ด้วยกับพวกเขามั้งนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับหลังเกิดเหตุ
แม่เด็กสาววัย สิบหก ปีก็ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบางศรีเมือง
ท้องที่เกิดเหตุตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ภูมิกับการสพบางศรีเมืองเปิดเผยครับว่า
ตอนนี้ได้สอบร้อยเวรที่รับเรื่องลงบันทึกประจำวันไว้ในเหตุการณ์แล้ว
ทราบว่าวันเกิดเหตุแม่เด็กไม่ได้มีการแจ้งความอย่างเป็นทางการที่สพบางศรีเมืองนะ
เพียงแต่แค่ลงบันทึกประจำวันกันไว้
ว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาสถูกคมคู่

ก่อนที่จะกลับไปแจ้งความที่สพเมืองสุรินทร์
พร้อมทั้งประสานไปยังสพเมืองสุรินทร์

ทีนี้คุณสืบสกุลมันก็ต้องมาดูเรื่องของข้อกฎหมายไหม
เพราะว่าน้องเองก็บอกว่าคือพูดไม่ตรงกันกับแม่
เออนั่นสิแต่ข้อกฎหมายจะพรากผู้ยาวหรือไม่พรากผู้ยาว

ข้อกฎหมายสำคัญคือเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีไม่เกิน สิบแปด ปี
ถือว่าแม่ของเด็กมีสิทธิ์ในตัวเด็กทุกเงื่อนไข
อายุกว่า สิบห้า ปี แต่ไม่เกิน สิบแปด ปี
ใช่ฮะไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะครับ
ส่วนข้อหาพรากผู้ยาวที่สพเมืองสุรินทร์
หลังออกหมายเรียกไปแล้วหนึ่งครั้งแต่ไม่ได้มารายงานตัว
ล่าสุดก็ออกหมายเรียกไปแล้วอีกครั้ง
หากไม่มาตามนัดสามครั้งจะดำเนินการออกหมายจับต่อไปนะครับ
อะ ก็ดูทางคดีกันแล้วกันนะฮะ